องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก
ซึ่งประเทศไทยในฐานะสมาชิกขององค์การสหประชาชาตินะครับ
ยังพบการแพร่ระบาดของยาเสพติดมีการจับกลุ่มแล้วก็ยึดของกลางได้เพิ่มมากขึ้นทุกปี
ขบวนการค้ายาเสพติดก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน

ปัญหามาระยะหนึ่งแหละแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจน ผมคิดว่าแก้แก้ไม่ได้เพราะว่า ต้นตอมันมันเกิดจาก บุคคลธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้
ทุกรูปแบบกระทบความมั่นคงของประเทศ

แต่ดูเหมือนว่าขบวนการค้ายาเสพติด

ในขั้นตอนการลักลอบนำเข้ายาเสพติด
ในปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิม
เรียกว่ายิ่งกวาดล้างยิ่งจับ

ขณะที่วิธีการสั่งซื้อและขนส่ง

เดี๋ยวนี้เนี่ยการเรื่อง การจ่ายเงิน พวกนี้
มันก็แป๊บเดียวมันก็เร็วมาก
ในการติดต่อสื่อสารคุณจะอยู่ที่ไหนในโลก
มันปั๊บมันติดต่อได้ภายในห้านาทีก็ไปได้หมดแล้ว
จะโอนเงินจ่ายเงินเองก็ตามเนี่ย
มันก็พัฒนาไปเร็วมาก
ซึ่งขณะเดียวกันขีดความสามารถของของเจ้าหน้าที่เรา
แล้วก็ผมทางผมเนี่ยก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยนะฮะก็จะ
กับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าหยุดอยู่เท่านี้
ก็จะพยายามให้แสวงหาความรู้ใหม่ๆอะไรขึ้นมา
ก็ต้องไปตามหลังเขาไม่ได้ครับ
เราก็พยายามที่จะพัฒนาคนของเรา
ให้ให้ ทัดเทียมเขาหรือว่า ถ้าได้ไปไปก้าวหนึ่งก่อนเขาได้มัน
เราก็ทำงานสะดวกขึ้นมากครับ

ก็มีกลุ่มนักค้ายาเสพติดหลายสัญชาติอยู่ในพื้นที่
จะเห็นได้ว่าช่วงนี้มีการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดไต้หวัน

ปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสง

เพราะเครือข่ายนี้แฝงตัวอยู่ในไทยมาหลายปี
ขณะที่นักเคมีผลิตสารเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน

ขึ้นมาทดแทนสารเคมีที่ใช้ผลิตยาเสพติด
เพื่อหลบหลีกการจับกลุ่มของทางการไทยและจีน
ที่สกัดจับไม่ให้นำเข้าพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ

ที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาด
เพราะรายงานจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติด

มีประชากรราว สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนทั่วโลก
เคยใช้ยาเสพติดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง

พบว่าในปีนั้นมีคนตายเพราะยาเสพติด

โดยเป็นการเสียชีวิตเพราะยาเสพติดโดยตรง
การป้องกันและปราบรามขบวนการเหล่านี้
จึงต้องผนึกมือกันแบบองค์รวม
นับตั้งแต่บุคลากรในครอบครัว ท้องถิ่น
ระดับประเทศและระดับชาติ
เพื่อสกัดต้นต่อเส้นทางการค้า
ไปจนถึงผู้เสพให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน